หลายอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยังไม่ได้ดำเนินการ
เป็นเรื่องข่าวออกมามันก็มาเล่นข่าวกันเยอะแยะไปหมด
มันก็เกิดความสับสนประมาณทั้งการเมืองทั้งในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายเรื่องต่างเหล่านี้

รัฐบาลคือรัฐบาลนะก็ทำหน้าที่ของรัฐบาล
ก็ทำต้องทำต่อเนื่องจนกว่าที่จะมีการ มีคอรมอใหม่ขึ้นมา เพราะฉะนั้นระหว่างนี้ประเทศมันเดินหน้าไปเรื่อยๆไม่ใช่หรือ เพราะฉะนั้นงานมันก็หยุดไม่ได้นะขอให้เข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับในเรื่องของการ ที่ว่าเราจะมี อะไรล่ะมาตรการต่างๆออกมา
เป็นเรื่องของการศึกษา มีการปรึกษาหารือกันของคณะกรรมการที่ข่าวก็ออกมาก่อน
ในเรื่องของอะไรบ้างท่องเที่ยวที่ทุกคนอยากจะถาม

นะบางทีก็หารือกันคุยกันต่างๆ
เพื่อจะหาข้อสรุปมาได้มันก็ยังไม่ได้ข้อยุติ
นะเพราะมีหลายอย่างที่เกี่ยวข้องไม่ใช่เออ ให้เงินแล้วจบ
ไม่ใช่ มันต้องมีหลายตัวนะ เรื่องแวตเรื่องภาษีเรื่องอะไรต่างเยอะแยะหมด
เขากำลังพินากันอยู่นะทุกคนก็อย่าเพิ่งตื่นตนกนะ